กติภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ตัวแทนรักมั่นคง
วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้จะเป็นวันรักนกเงือกนะคะ
ซึ่งถือว่านกเงือกเนี่ยเป็นนกที่มีคู่ครองผัวเมียเดียวตลอดชีวิต
ขณะเดียวกันยังเป็นตัวดัชนีชี้วัดในเรื่องของความสมบูรณ์ของธรรมชาติอีกด้วยนะคะ
จึงอยากให้ทุกคนร่วมกันอนุรักษ์แล้วก็รักษาไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติ
แล้วก็กล่าสัตว์ใกล้สูญพันธุ์อย่างนกเงือกด้วย
นกเงือกเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ที่มีพฤติกรรมอยู่กันเป็นคู่นะคะ
ซึ่งก็อยู่กับคู่ตนเองไปจนกว่าจะมีการตายจากกันไป
เพราะว่าการที่นกเงือกตัวเมียมีการยอมรับอาหารจากนกเงือกตัวผู้
นั่นก็คือได้ว่าเป็นการตกปากรับคำที่จะอยู่ร่วมกันตลอดชีวิต
ด้วยเหตุนี้นะคะทำให้นกเงือกเป็นสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ค่ะ
มูลนิธิศึกษาวิจัยนกเงือกคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคมหิดล
ได้มีการกำหนดให้วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ของทุกปี

เพราะว่านกเงือกเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศ
แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นที่จะอยู่
เพื่อเป็นตัวดัชนีชีวัตรในความสมบูรณ์ของผืนป่า
เพราะว่าการเพิ่มหรือว่าการลดจำนวนของนกเงือก
มีนัยยะและก็สะท้อนให้เห็นถึงสภาพและความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าด้วยนะคะ
นกเงือกค่ะถือว่าเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่มีการกำเนิดมานานกว่า หกสิบ ล้านปี
เป็นนกขนาดใหญ่แล้วก็มีจุดเด่นก็คือจะงอยปากที่ใหญ่แบบนี้นะคะ
ปัจจุบันนกเงือกในประเทศไทยมีทั้งหมด สิบสาม สายพันธุ์จากกว่า ห้าสิบ ชนิดทั่วโลก
เรามักจะเห็นว่านกเงือกเนี่ยอยู่ตามพื้นที่พื้นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์
ไม่ว่าจะเป็นผืนป่าทางตะวันตกของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
แล้วก็อุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีนะคะ
ซึ่งนกเงือกค่ะถือว่าได้รับการประกาศให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ตามพระราชบัญญัติสงวนและก็คุ้มครองสัตว์ป่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ถือว่าห้ามเลี้ยงดูห้ามขายไม่ฉะนั้นจะมีความผิดทางกฎหมายด้วยนะคะ
อย่างไรก็ตามก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักนกเงือกเพราะว่าเป็นสัตว์ที่ถือว่าเป็นตัวแทนของความรัก
แล้วก็ใกล้เข้าสู่วันวาเลนไทน์ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวสัญลักษณ์ที่เป็นการครองรักแบบรักกันคู่เดียวตลอดไปอีกด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ